ข่าวที่จะเล่าต่อไปนี้เคยเจอประสบการณ์แย่แบบนี้ไหม
เวลาขับรถไปจอดที่ห้างลานจอดรถ
กลับมาอีกทีรถของเราเป็นรอยเคยไหมเคยไหม
ก็เคยมีโดนคนเขาเข็นรถมาชนอีกทีนึง
รู้สึกไงบ้าง เออรู้สึกแย่ไหม เหมือนสองสามีภรรยาคู่นี้เลยค่ะ โมโหสิครับ แย่
เหตุการณ์ที่จะเล่าต่อไปนี้เกิดที่บางสะพานประจวบคิริขันนะคะ
เขาสองคนขับรถไปคุณผู้ชมโฟกัสรถกระบะสีแดงนะคะ
คนที่เป็นคู่รถที่ได้รับความเสียหาย
แล้วดูนะคะเนี่ยผู้ชายคนนี้เป็นเจ้าของรถกระบะ
ไปซื้อรถมาอะนั่นไง
เข็นรถเข็นที่ใส่ของอะ ลักษณะคือผลักใช่ไหม ผลักไป ครับ
แล้วดิฉันไม่แน่ใจนะคะเพราะมันไม่มีกล้องอีกมุมหนึ่งว่า
รถเข็นไปกระแทกกับรถคันสีแดงหรือเปล่า
แต่นี่ค่ะเจ้าของรถคันสีแดงที่บอกว่ารู้สึกแย่
ผู้ชายมาก่อนมาฝั่งคนขับมองไม่เห็นถูกไหม
คุณผู้หญิงภรรยามาตามค่ะเดินไปอีกฝั่งหนึ่ง
คราวนี้แหละค่ะเห็นว่ารถของตัวเองนั้นเป็นรอย
รู้สึกยากเพราะอะไรเพราะรถคันนี้เพิ่งออกมา
ถอยมาไม่ถึงจะปีเลยแล้วรู้สึกแย่ที่สองคือ
ไปถามคนขับรถกระบะสีบรอนเขาปฏิเสธนะ
ว่าเขาไม่ได้ทำเขาก็เลยไปขอกล้องวงจรปิดจากห้างนะคะ
เจ้าของรถกระบะคันสีแดงพอมาดูปุ๊บนั่นเห็นไง
พฤติกรรมของคุณคือคุณผลักรถเข็นไม่ได้ทำ
เขาบอกว่าผมไม่ได้ทำเพราะถ้าเกิดว่าทำเนี่ย
คุณต้องไปหากล้องวงจรปิดที่เห็นรถเข็นที่ผมผลัก
กระแทกกับรถคุณเอาภาพนั้นมาโชว์
เอาคลิปนั้นมาโชว์หัวหมอไหมนะคะแต่ว่าคุณผู้ชมค่ะ
เจ้าของรถกระบะสีแดงไปแจ้งความไว้ที่โรงพัก
สภ.บางสะพานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ฝ่ายหญิงก็คือคุณรจนินกาญจนรัฐอายุยี่สิบห้าปีค่ะ
ก็เล่าให้เราฟังนะคะเธอเป็นแม่ค้าขายหมูที่ตลาดนัด
บอกว่าวันเกิดเหตุจริงคือยี่สิบเก้ามิถุนายนที่ผ่านมา
หลังตัวเธอกับแฟนไปซื้ออาหารสดออกมา
มาที่ลานจอดรถก็พบว่ารถเข็นมันไปติดอยู่ที่ล้อรถด้านหน้า
รถคันสีแดงของเธอค่ะก็เลยดึงรถเข็นออกเพราะมันปิดทางเข้า
พอดึงออกเท่านั้นแหละค่ะเห็นว่ารถเนี่ยเป็นรอยได้รับความเสียหายนะคะ
ส่วนพี่ผู้ชายคนขับรถกระบะเมื่อสักครู่สีแดงเนี่ยนะคะ
แฟนของคุณรจนินบอกว่ารถเนี่ยเพิ่งซื้อมาใหม่ไม่ถึงปี
แต่มาเกิดเหตุการณ์แบบนี้พอไปตรวจสอบกล้องวงจรปิด
พบว่าคนขับรถกระบะคันที่เป็นสีบรอนเมื่อสักครู่เนี่ย
ผลักรถเข็นมากระแทกก็เลยไปแจ้งความ
ตำรวจก็ติดตามเจ้าของรถซึ่งเป็นผู้หญิงนะ
แล้วก็แฟนนุ่มที่เป็นคนขับรถกระบะสีบรอนเนี่ยมาแล้วนะคะ
แต่เขาไม่ยอมรับว่าเขาเป็นคนผลักบอกว่า

แล้วเมื่อกี้ใครผลักอะ อะนี่ไง
ไปไหนก็ไปแล้วก็ไปชนกับรถเขาอย่างนี้

เหตุการณ์นี้ค่ะอย่างที่บอกไปนะคะผู้เสียหายรู้สึกแย่มาก
คู่กรณีไม่ยอมรับผิด
คือคำขอโทษสักคำก็ไม่มีจากปาก
แล้วที่สำคัญเนี่ยตอนที่ไปถามคนที่ผลักรถเข็นเนี่ย

และในภาพก็เห็นว่าเขาก็เดินตามกันมา

ตำรวจสพบางสะพานอันนี้ตามรายงานข่าวนะคะ
บอกว่าให้คนที่เป็นผู้เสียหายเนี่ย

คำถามคือคดีเมื่อไหร่จะจบ
กี่เดือนถึงจะได้รับค่าเสียหาย